ติดตามกันต่อนะคะไปดูที่เหตุสลดที่เกิดขึ้นที่สุพรรณบุรีค่ะ
มีชายวัยหกสิบสองปีไม่พอใจเพื่อนร่วมงานรุ่นน้องเพราะว่า
มีการแย่งกาวต่อท่อน้ำเข้าสวนแล้วก็คือทะเลาะกัน
ทีนี้พอช่วงค่ำได้จังหวะชวนทะเลาะต่อค่ะ
จากนั้นก็มีการใช้อาวุธปืนที่เตรียมมายิงหนุ่มร่วมงานสองนัดเสียชีวิตคาวงเล่าเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงกลางดึกที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่ตำรวจสภสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีเขาได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนยิงกันตาย
ที่เกิดเหตุนะคะบ้านพักนี้เขาทำเป็นบ่อปลาไร่นาสวนผสม
เจ้าหน้าที่ก็พบศพนายสุรชัยพมรพลอายุสามสิบแปดปี
ชาวอำเภอสองพี่น้องถูกยิงด้วยอาวุธปืนไม่ทราบชนิดเข้าที่
ชายโครงซ้ายทะลุหน้าอกขวาและท้องน้อยทะลุต้นขาซ้าย
คว่ำหน้าจมกองเลือดอยู่ค่ะส่วนที่โต๊ะไม่ไกลกันนัก
พบขวดเหล้าขวดเบียร์ล้มกระจัดกระจายตำรวจก็ถ่ายรูปทั้งหมด
ไว้เป็นหลักฐาน จากการสอบถามร้อยตำรวจตรีแก้ว
ภูสาเจ้าของบ้านหลังเกิดเหตุนะคะบอกว่าทั้งผู้ตายแล้วก็ตัวผู้ก่อเหตุเนี่ย
เป็นลูกจ้างทำสวนของเขาเองก่อนเกิดเหตุช่วงเย็น
นายพงศรผู้ก่อเหตุทะเลาะกับนายสุรชัยผู้ตาย
เรื่องของการแย่งกาวแค่กระป๋องเดียวนี่แหละคือกาวนี้จะใช้ต่อท่อน้ำเข้าสวน
แล้วก็มีปากเสียงกันรุนแรงแต่ตัวเองคนกลางก็เข้าไปห้ามไว้ค่ะ
จนกระทั่งสองทุ่มครึ่งขณะที่ตัวเองกำลังนั่งดื่มเหล้าอยู่กับนายสุรชัยผู้ตาย
จู่นายพงศรขี่รถจักรยานยนต์มาจอดหน้าบ้านแล้วเดินมาที่วงเล่า
ถามนายสุรชัยผู้ตายว่ามีอะไรกับเขานักหนาใช้คำพูดไม่สุภาพนะคะ
จากนั้นนายสุรชัยลุกขึ้นยืนนายพงศรเดินเข้าประชิดเลย
แล้วใช้ปืนไม่ทราบขนาดที่เตรียมมายิงนายสุรชัยไปสองนัด
แล้วขี่จักรยานยนต์หลบหนีไปค่ะฟังเสียงเจ้าของบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์หน่อยค่ะ ตรงเข้ามาเลยมาถึงปุ๊บก็ มึงมีอะไรกูนักหนา ไม่มีชกต่อยกันมาก่อนก็ถือยิงเลยมาท้าทายกันแล้วก็ยิงเลย เพราะเขาก็อยู่ด้วยกันกินด้วยกันมาตลอดนะก็ไม่พอใจตามภาษาคนทำงานด้วยกัน
ขนาดนี้ นั่นสิคะก็ไม่น่าจะถึงขนาดนี้นะคะ ทางนายสนามศรีสุขดีอายุ เจ็ดสิบสี่ ปี
เล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุทั้งคู่เนี่ยเห็นว่าสองคนนี้มีปากเสียงกันรุนแรง
เรื่องของการแย่งกาวเนี่ยแหละนายพงศรปกติแล้วพกมีดปลายแหลมติดตัว
แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าไปเอาปืนเนี่ยจากไหนมานะคะ
เรื่องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะเร่งรวบรวมหลักฐานออกหมายจับคนร้าย
แล้วก็ติดตามตัวมาดำเนินคดีต่อไปค่ะ